คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจสพม่วงงามได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่าไปพบศพหญิงสาวคนนึงถูกทิ้งอยู่กลางทุ่งนา
ในพื้นที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
หญิงสาวคนนี้ชื่อว่านางพิษเคียนประโดมเป็นชาวจังหวัดบุรีรำค่ะ
แต่ว่าสภาพศพเนี่ยโอ้โหหน้าของเธอนะถูกทุบจนเละเลยนะคะ
ท่อนล่างเปลือยเปล่าแล้วเสื้อเนี่ยถูกถลกขึ้นมา
คาดว่าเธอน่าจะถูกข่มขืนแล้วคนร้ายก็ฆ่าทิ้งอยู่กลางทุ่งนา
แต่มีนาฬิกาของผู้ชายหนึ่งเรือนตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
ว่าเป็นของคนร้ายตอนนี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้เนี่ยที่เจอศพอยู่ที่ตำบลม่วงงามนะคะ
ผู้เสียชีวิตสภาพก็คือนอนหงายใบหน้าถูกตีด้วยก้อนหินจนเละ
ร่างกายท่อนล่างเปลือยเปล่าใส่กางเกงยีนขาสั้น
กางเกงยีนเนี่ยถูกถอดออกมาอยู่ใต้ขาขวา
กางเกงในถูกถอดออกมาอยู่ที่เท้าซ้าย
เสื้อยืดถูกถลกขึ้นเหนือหน้าอกค่ะ
ข้างศพพบกระเป๋าของผู้ตายวางอยู่แล้วก็มีรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะคะ
แต่มันมีหลักฐานอย่างที่บอกว่าไปเจอนาฬิกาเรือนหนึ่งตกอยู่แล้วมันเป็นนาฬิกาผู้ชาย
คาดว่าเป็นของคนร้ายที่ทำตกเอาไว้แล้วอันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญเลย
ที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ลูกค้าในร้านรู้จักเป็นอย่างดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ให้มานั่งที่โต๊ะด้วยเพราะว่าทำงานอยู่ที่ร้านนี้แล้วก็ไปเที่ยวเองด้วยไปทำงานด้วยนะคะ
แต่เป็นคนที่ติดเหล้า วันเกิดเหตุก็คือช่วงค่ำเมื่อวาน ตัวนางพิษเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้าน แล้วก็ถือแก้วไปขอเบียร์จากลูกค้าผู้ชายคนนึง ที่รู้แค่ชื่อเล่นนะคะชื่อว่านายเอ
แต่ว่าตอนนั้นก็มีเด็กเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะคนอื่นคอยนั่งให้บริการในเออยู่แล้ว ตัวนางพิษผู้ตายก็เลยเดินกลับมาแต่ก็มาพูดว่า ถ้าไม่ได้เอคืนนี้จะไม่ยอมจะไปกับเอ เหมือนกับว่าหมายตาผู้ชายที่ชื่อเอเอาไว้ อืมครับ
จากนั้นนะคะ เด็กเสิร์ฟที่นั่งอยู่กับนายเออยู่แล้วเนี่ยเขาเห็นว่านางพิษ อยากที่จะไปคุยกับนายเอก็เลยลุกขึ้นเปิดทางให้ ตัวนางพิษก็เลยได้ไปนั่งกับนายเอคนนี้นะคะ จนร้านปิดช่วงเที่ยงคืนครึ่งทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านแต่ก็ไม่มีใครเห็นนะคะว่านางพิษผู้ตายออกไปกับนายเอหรือเปล่า
ก็รู้แค่ว่า ตัวนางพิษผู้ตายเนี่ยออกไปจากร้านไม่รู้ว่าไปนัดเจอกับนายเอหรือเปล่าหรือออกไปกับนายเอหรือเปล่าแต่ปกติพอเมาแล้วเนี่ยก็มักจะไปพักแบบดึกดึกดื่นๆอยู่บ่อยๆอะ

แต่ว่าคงจะใช่นะเพราะแกพูดเป็นมั่นเป็นหมอว่าแกจะเอาคนนี้ให้ได้

แต่ว่าจากการคาดการณ์ของตำรวจตำรวจบอกว่าผู้ตายน่าจะถูกลวงมาข่มขืน
แต่ผู้ตายอาจจะขัดขืนแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
คนร้ายก็เลยข่มขืนแล้วก็ใช้ก้อนหินตีเข้าที่หน้าหลายครั้ง
หน้าเละค่ะเพื่อเป็นการฆ่าปิดปาก
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างสอบสวนพยานแวดล้อมนะคะ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุส่วนศพเนี่ยแพทย์ได้นำไปชนะสูตร
ละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตรวมถึงต้องไปตรวจดูร่องรอยของการถูกข่มขืนด้วยนะคะ
คือความจริงถ้าฟังจากสภาพของเธอณขณะนั้นก่อนจะหายตัวไป